ไปดูบรรยากาศการรับสมัครนายกอบจนะครับ
แล้วก็สมาชิกสภาอบจที่เดี๋ยวนี้เนี่ยคึกคัก

เราจะไปดูที่สมุทรปราการกันก่อนนะครับ
กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าส่งนักร้องชื่อดังครับ
คุณตู่นัทธิดาแก้วบัวสายครับลงสมัครรับเลือกตั้ง

หรือว่าอบจโดยได้หมายเลขประจำตัว

พร้อมทั้งส่งผู้สมัครสมาชิกสภา
หรือว่าสอบจอีก

ขณะที่กลุ่มการเมืองอย่าง

หรือกลุ่มพัฒนาสตรีอบตบางฉลง
ก็ส่งผู้สมัครลงในบางเขต
ด้านคุณตู่นันทิดานะครับชี้แจงเหตุผลที่ลงสมัครในครั้งนี้
เพื่อสารต่อนโยบายของกลุ่มนะครับ
มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชาวบ้าน
แล้วก็ต้องการพัฒนาการท่องเที่ยว
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดด้วย
ไปดูปฐุมธานีอันนี้ก็แม่ช้างชนช้างเหมือนกันนะครับ
บรรยากาศคึกคักกองเชียร์มากันเต็มเลยครับ
เมื่อวานนี้มีผู้มาสมัครชิงเก้าอี้นายกอบจปฐุมธานีสองคน
คือในชาญพวงเพชรท่านนี้เป็นอดีตนายกอบจสามสมัยช้างไหมล่ะ
ส่วนอีกคนนึงก็ดังบิ๊กแจ๊ดไง
นะครับแต่ทั้งสองคนใช่นะฮะตกลงกันไม่ได้ ยังไงคะ
ก็เลยต้องจับฉลากนะฮะ จับสลากสองครั้ง
ครั้งแรกจับว่าใครจะจับสลากก่อน
ครั้งที่สองจับว่าการจับสลากเนี่ยใครจะยื่นใบสมัครก่อน

ลำดับการยื่นใบสมัครเป็นหมายเลขประจำตัวในการหาเสียง
คุณชาญได้หมายเลขหนึ่งพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ได้หมายเลขสอง
คุณชาญเนี่ยมีผลงานมาแล้ว
แต่พลตำรวจโทคำนวณวิทย์เนี่ยก็ทำพื้นที่ติดต่อมายาวนานนะ
อ้าว ที่นี่ช้างชนช้างแน่นอนฮะ ค่ะ
แล้วก็เรื่อยไปจะเสร็จสิ้นวันที่ หก พฤศจิกายนแล้วจะไปตัดสินเลือกตั้งคือ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมจากปฐุมธานีไปดูบรรยากาศภาคเหนือกันหน่อยค่ะ
เหนือที่จังหวัดลำปางก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะกับจังหวัดอื่น

ผู้สมัครนายกอบจรายหนึ่งก็คือนายเอกสิทธิ์มานะรุ่งโรจน์หรือว่าทนายโจ้
อุ้มไก่ชนมาแบบนี้แหละค่ะอุ้มมาด้วย
บอกว่านี่คือเคล็ดไม่ลับเคล็ดลับของเขาค่ะ
ว่าเขาจะไม่พ่ายแพ้นะคะทนายโจ้เล่าถึงที่มาที่ไปของไก่ชนตัวนี้
คืออย่างนี้เมื่อเดือนก่อนทนายโจ้บอกว่า
ไม่รู้ใครนะนำไก่ชนเนี่ยคาดว่าน่าจะพ่ายแพ้จากสังเวียน
ใส่กระสอบปุ๋ยมาทิ้งไว้หน้าสวนของเขา
เขาก็เลยขุนไก่ชนตัวนี้จนกระทั่งฟื้นแข็งแรงขึ้นมา
และ ทนายโจ้ก็เลยยึดถือคติที่ว่า
เกิดเป็นไก่ชนต้องอะไรนะ
เกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้เออนะคะ
มั่นใจว่าการคว้าชัยชนะครั้งนี้จะชนะมาได้นะคะ
แล้วก็มีการอ้อนแม่ยกอ้อนผู้ที่จะมา เลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ขอกำลังใจจากชาวลำปางเขตหนึ่งด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็คึกคักไม่แพ้กัน
คือต้องยอมรับนะคะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้เนี่ย
คักไม่แพ้กับสนามเลือกตั้งของประเทศเลือกตั้งสอสอเลยนะคะ
เพราะอะไรเพราะว่าการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเนี่ย
เราไม่ได้เลือกกันมาหกปีแล้วนะคะตั้งแต่คอสชเข้ามาบริหารประเทศนะคะ
บุรีรำนายประเสริฐเลิศยโสอดีตสสแล้วก็สวหลายสมัยก็ไปยื่น
สมัครชิงเก้าอี้นายกอบจเป็นคนแรกนะคะ
สร้างสีสันด้วยการนำเงินเหรียญทั้งชนิดหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทแล้วก็สิบบาท
ใส่ถุงพลาสติกรวมกัน สองพัน บาทแล้วก็ธนบัตรอีก สองหมื่นแปดพัน บาท
รวมทั้งสิ้นคือ สามหมื่น บาทไปจ่ายเป็นค่าสมัคร
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนับเงินเหรียญจนครบจำนวนนะ
คุณประเสริฐผู้สมัครนายกอบจบุรีรำหมายเลขหนึ่งบอกว่า
ต้องนำเงินเหรียญมาจ่ายเป็นค่าสมัครเพราะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เขาจึงนำเงินที่เก็บออมไว้รวมกับเงินที่ชาวบ้านช่วยกันเรียรัยสมทบ
มาจ่ายค่าสมัครสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ เออ อืม ผมชอบสโลแกนที่คุณอ่านไป
อะไรนะเกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นไก่ต้องชน
เกิดเป็นคนต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะเจินบอกไว้